ศักราชมาปีใหม่ทั่วโลกต้องตะลึงแล้วก็ต้องจับตาหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์เดียว
ตลาดหุ้นจีนร่วงไปกว่าเจ็ดจุด
นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้กำลังส่อแววที่จะย่ำแย่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้การลดค่าเงินของจีนก็ไปกระทบกับการค่าเงินของประเทศไทยด้วย
ล่าสุดค่ะรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจของไทยนะคะ
เขาก็เลยมีการสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยจับตาดูแลเป็นพิเศษเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนทางด้านการเงินนะคะ
แต่รองนายกบอกไม่น่าเป็นห่วงเศรษฐกิจไทยไม่น่าจะได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจจีนเยอะ
แต่ว่าต้องจับตากันเป็นพิเศษเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคิดในแง่ร้ายถ้าเกิดว่ามามีผลกระทบเนี่ยแน่นอนว่ากระทบกับเรื่องส่งออกของบ้านเราด้วย
นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรียอมรับว่าจะก่อให้เกิดความผันผวนในตลาดโลกหลายประเทศ
หลังจากที่ประเทศจีนนั้นลดค่าเงินหยวนเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ
ขณะที่ประเทศไทยเองยังมีพื้นฐานด้านเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งจึงไม่น่าเป็นห่วง
ขณะที่รัฐบาลได้เตรียมมาตรการรองรับไว้แล้วนะคะโดยได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาแล้ว สามถึงสี่ วันก่อนหน้านี้
เพื่อให้ร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติ รับมือปัญหาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตลาดการเงิน ตลาดทุน
และคาดว่าไทยจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
และได้มีการสั่งการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นดูแลอัตราแลกเปลี่ยนว่าค่าเงินบาทเนี่ยระดับไหนจะเหมาะสมกับประเทศไทย
ไปก็ไม่ดีแข็งไปก็ไม่ดีก็เลยอยากให้หลายฝ่ายเนี่ยเตรียมตัวกันไว้แต่ว่าต้องไม่กังวลค่ะ
ขณะที่นายหยางเซี่ยวหลินประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทไฮเออร์ประเทศไทยจำกัด
ยืนยันนะคะว่ายังมั่นใจในเศรษฐกิจของประเทศไทย ส่วนหนึ่งมาจากความสัมพันธ์ของสองประเทศอยู่ในระดับดี
โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ โดยที่ผ่านมาก็มีนักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
เหล่านี้เป็นการแสดงให้เห็นว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นในประเทศไทยทุกๆด้าน รวมทั้งการเมือง
โดยเห็นได้จากผลประกอบการในปีที่ผ่านมาของบริษัทที่เติบโตถึงร้อยละสิบหกคิดเป็นมูลค่ากว่า สองพันสองร้อย ล้านบาท
พร้อมย้ำด้วยนะคะว่าบริษัทจะยังคงเดินหน้าผลิตสินค้า และคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ออกสู่ตลาดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
สถานการณ์ตลาดหุ้นจีนจะยังเป็นตัวชี้นำทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นในภูมิภาครวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย
ซึ่งก็ต้องติดตามการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นจีนสหรัฐและยุโรปด้วยค่ะ